ช่วงนี้ใครที่เป็นคอเพลงเพื่อ ชีวิต ฟังทางนี้ดีๆนะคะ เพื่อ ชีวิตค่ะ
เพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตใหญ่ของมาริโฮน่ามาร่วมสนุกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ซึ่งอาจารย์ไข่เองเนี่ยเขาเดินทางมาถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวี
เพื่อมาเชิญชวนให้แฟนไปร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
พันเลพันโลพันลำภาคบริบูรณ์นะคะ
ด้วยการจับมือกับอาจารย์สุกรีเจริญศุกร์
ผู้อำนวยการและคณะบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์

โดยอาจารย์ไข่ขอเป็นตัวแทนเดินทางมาชวนแฟนเพลงเพื่อชีวิต
ให้ไปร่วมสนุกกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวี
พร้อมกับโชว์พลังเสียงเป็นการเรียกน้ำย่อยอีกด้วยค่ะ
กระจ่าง ส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง เราจะขนเพลงดังๆเรียกว่า
ทุกอัลบั้มของโมเลน่ามามาไว้ในงาน
ในรูปแบบของไทยซิมโฟนีออเคสตรา
มีในวันเสาร์ที่ แปด ธันวาคมนี้นะครับ
ณ หอประชุมเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
ขอเรียนเชิญร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน
กับน้ำพริกรสแซ่บของแม่ในถ้วยแก้ว
ครั้งนี้เป็นอย่างไรไปชมกันได้นะครับ
สาวน้องใหม่กันหน่อยน่ารักสดใสกันเลยค่ะน้องทิวลิประวิตานั่นเองค่ะขอนำซิงเกิลแรกในชีวิตกับเพลงที่มีชื่อว่าเจ็บจนชินค่ะเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆในวงการนี้นะคะให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะนักร้องสาวออดอ้อนฝากเนื้อฝากตัว
กับทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยสนับสนุนผลงานเพลงชิ้นแรกของน้องทิวลิปกันด้วยนะคะกับเพลงเจ็บจนชินค่ะ เห็นหน้าตาแบบนี้จะเจ็บจนชินได้ยังไง เคยอกหักกับเขาหรือเปล่าก็ ไม่รู้ สวยๆแบบนี้นะคุณ ค่ะ ใช่ ค่ะ
บางทีสวยแบบคุณก็อกหักได้นะ